ต่อกันที่วัดวังตะวันตกบ้างนะคะคุณผู้ชม

เรื่องของคดีสามเณรปลื้มก็ต้องดำเนินการตามคดีต่อ

ถูกต้องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการบริหารจัดการต่างภายในวัด
เพื่อให้วัดกลับมาเป็นที่เลื่อมสายศรัทธา

โดยทางด้านเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็มีการทำพิธีมอบตราตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่ที่วัดวังตะวันตกนะคะ

ก็ตำรวจก็มีการเร่งทำสำนวนในคดีนี้
เพื่อที่จะรอส่งมอบให้กับอายการต่อไปค่ะ
ดูความคืบหน้าของคดีฆ่าบกปูนสามเณรปลื้มวัดวังตะวันตกนะคะ
ก็ตอนนี้ชุดทำงานได้สรุปสำนวน
ดำเนินคดีอาญาผู้ต้องหาชุดแรก
นำส่งให้กับอายการพิจารณา
เพื่อที่จะส่งฟ้องคดีต่อสารจังหวัดนครศรีธรรมราช

อย่างเช่นเรื่องของการยักยอกช่อกงลักทรัพย์
ตอนนี้อยู่ในชั้นของการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็รอเจ้าอาวาสรูปใหม่หรือว่าตัวแทนเข้าร้องทุกข์
เพื่อที่จะอายัดตัวดำเนินคดีเพิ่มเติมค่ะ
สำหรับพยานหลักฐานที่รวบรวมได้ก็มีความสมบูรณ์
พอเพียงแล้วที่จะเอาผิดผู้ต้องหา
คาดว่าวันจันทร์ค่ะจะส่งสำนวนให้กับอายการได้
แม้ว่าขณะนี้ยังไม่สามารถที่จะเปิดตู้เซฟ
ของนางสาวปียชัดหรือว่าเจ๊บิวได้

แต่เจ๊บิวก็ยังคงไม่บอกรหัสที่จะเข้าตู้เอ
ต้องรอให้ได้คำตอบเรื่องรหัสรหัสตู้เซฟ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะเอาไปเปิดพร้อมกัน
โดยที่มีญาติของผู้ต้องหาไปเป็นพยานในการเปิดด้วย
ขณะที่ทางด้านพระราชปริยัติเวที
เจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกับคณะสงฆ์นะคะ
ก็มีการประกอบพิธีมอบตราตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่
ของวัดวังตะวันตกก็คือพระครูพรมเขตคณรักษ์ชัยสิทธิ์
ซึ่งยังดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอพระพรมเช่นเดิม
เพื่อให้เข้าไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงวัดวังตะวันตก
ให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เป็นที่เลื่อมใสสัทธาอีกครั้งค่ะ
ส่วนบรรยากาศของการบำเพ็ญกุศลศพสามเณรปลื้ม
ที่วัดวังไสตำบลกำโลนอำเภอลานสกา
ก็ยังคงเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
โดยแม่แล้วก็ญาติพี่น้องรวมถึงประชาชน
ไปร่วมกันแสดงความเสียใจอย่างต่อเนื่อง
ทางวัดก็เตรียมสร้างเมนลอยชั่วคราว
เพื่อที่จะประกอบพิธีชาปนกิจค่ะ
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวก็ได้รับการเปิดเผย

ซึ่งอดีตเป็นพระลูกวัดวัดวังตะวันตก
บอกว่าปัญหาของกลุ่มผู้มีอิทธิพลภายในวัดวังตะวันตกเนี่ย
มีมานานหลายปีแล้วนะ
แล้วก็กลุ่มผู้มีอิทธิพลมีไม่ต่ำกว่าสิบคน
เอาง่ายทำงานกันเป็นทีมค่ะ
ดูแลผลประโยชน์ของวัดทั้งหมด
แล้วก็มีศรีกาบิวหรือว่าเจ๊บิว
เป็นหัวหน้าในการสั่งการทุกอย่างนะคะ
ถ้าเกิดว่าย้อนไปปี ห้าแปด มีพระลูกวัด
ถูกกลุ่มของศรีกาบิลทำร้ายจนสลบ
เหตุการณ์ครั้งนั้นชาวบ้านระแวกวัดออกมาประท้วง
ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับกลุ่มศรีกาบิล
ที่ทำร้ายพระจนเป็นข่าวดังคึกโครม

ทีนี้หลังจากตอนนั้นเรื่องก็เงียบหายไป
แล้วก็กลุ่มศรีกาบิลก็ยังมีอำนาจควบคุมทุกอย่างในวัด

รวมถึงผู้ที่เช่าแผงพระในวัด
ทุกคนค่ะกลัวอิทธิพลจนไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยว
นอกจากนี้พระรูปที่กลุ่มศรีกาบิลทำร้ายร่างกาย
ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะคะ
แล้วอดีตพระลูกวัดวัดวังตะวันตก
ก็บอกอีกด้วยบอกว่าก่อนหน้านี้ในวงการพระแล้วก็สามเณร
มีเสียงเล่าลือกันบอกว่ามีสามเณรสองรูป
หายตัวไปก็คือสามเณรปลื้มแล้วก็เพื่อนสามเณรอีกหนึ่งรูป
ทั้งสองสนิทสนมกัน

จะเป็นกุญแจดอกสำคัญในการคลี่คลายคดีนี้ค่ะ
อาจจะ อาจจะไป นะ ไม่รู้ไปเห็นหรือว่าไปรู้หรือว่าไปมีกิจกรรมอะไรกับเขามั้งกันไหม
ไปมีส่วนรวมกันไหม มันลองไปให้ชี้ชัดอีกที่นะอันนี้แม่นชี้ชัดแต่บอกบอกแซ่ไป นะ
แซ่เพิ่มเติมไปหานี่เนี่ยผมนะผมก็ไม่รู้ว่าเคย แต่ถ้ามาในรูปนี้ อาจจะเป็นกุญแจทำกันอย่างนี้ ครับผมดีว่ามีข้าวว่าทุ่นๆเลยนี่แหละ หมายถึงเน่นนี่เป็นเพื่อนกับเน่นเน่น
ที่เขาบอกว่า อ่าอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านเนี้ยลงไปซึบเลย
ชี้ให้ชัดไว้แน่นอนแต่ว่าความปลอดภัยของเน้นกัน

ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ยบยบวกกันแหละ
ซึ่งคาดว่ายังมีชีวิตนะ จากวงวงใน น่าจะผมว่าน่าจะมีครับ
คือในคดีนี้นะครับตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อมาก
เพราะว่าตอนที่นายเด่นชัยหรือว่าอดีตพระเด่นชัยนะฮะ
ให้ข้อมูลกับทางตำรวจบอกว่าสามเณรปลื้มเนี่ย
ขโมยหมายถึงสร้อยคอทองคำและพระเลี่ยมทองของนางสาวบิว
ซึ่งเป็นภรรยาไปพร้อมเงินรวมทั้งสิ้น ห้าหมื่น บาทไป
และพยายามเรียกมาสอบถามจนเกิดการซ้อมแล้วก็ทำให้สามเณรเสียชีวิต
แต่ว่าทางตำรวจบอกว่าอาจจะเพราะสามเณรปลื้มเนี่ย
ไปรู้เบาะแสอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตเงินวัดหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องสอบปากคำกันให้เข้มข้นกันอีกครั้ง
แล้วก็เป็นส่วนที่สังคมจับตามองนะฮะ
เรื่องของการบริหารจัดการเงินวัดเนี่ยนะครับ